ช่วงนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของเมียน้อย
ที่พูดว่าเมียน้อยเนี่ยก็คือน้องมุกวรณิตที่รับบทเป็นเมียน้อยนั่นเองคุณผู้ชม
แต่บทเนี่ยก็จะแบ๊วใสน่ารักสมวัย
แต่พอเธอพลิกบทมารับเป็นบทเมียน้อยแบบนี้
โอ้โห ดังเปรี้ยงปร่างคนทักทั้งตลาดอะคุณ
แถมยังมีฉากจิ้นกับพระเอกรุ่นเก่าอย่างอานิงนิรุธด้วย
แล้วก็มีคนพูดถึงเยอะมากด้วยนะคะ
งานนี้แฟนตัวจริงอย่างหนุ่มทอยปฐมพงศ์เขาจะว่ายังไง
เห็นว่าคู่นี้เขาหวานเย้ยเพื่อนตลอดเลยนะ
ขยับไปฟังเมียน้อยในจอเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐกันหน่อยจ้า
กำลังจิ้นกับอานิงเลยเป็นไงคะกระแสเวลาเล่นคู่กับอานิงอะไรเงี้ย
อานิงเขาแบบมีเสน่ห์มากค่ะคือตอนนี้คือทุกคนในกองก็ยังกรี๊ดอนิงอยู่
ตอนแรกเราก็ตื่นเต้นนะก็เล่นกับอานิงเพราะว่าแบบเหมือนเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่มากเลย
แต่ว่าคือเขาก็แกก็ขี้เล่นของแกอะไรอย่างนี้ทำให้เราแบบคลายแบบความเกร็งอะ
ถือว่าเป็นการเปลี่ยน character แล้วก็คือแบบว่า feedback ดีเนาะ
ดีค่ะต้องขอบคุณโอกาสมากเลยค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ด้วย
ทอยว่าไงบ้างคะ feedback ทอย ค่ะพี่ทอยเขาก็แบบคอยคอยเชียร์เหมือนกันก็ช่วยกันโปรโมท
ไม่ว่าเพราะว่าเราต้องเข้าใจกันว่าต่างคนก็ต่างทำงาน
คู่นี้เขาหวานกันตลอดตลอดอยู่แล้วเขาเข้าใจกันต่างคนต่างทำงาน
แต่ต้องบอกว่าบทเมียน้อยของน้องมุกคราวนี้เนี่ยทำให้เธอเกิดจริงนะ
ถือว่าเป็นการแจ้งเกิดในวงการบันเทิงเลยนะ
เพราะปกติเนี่ยน้องมุกเนี่ยรับบทเรียบร้อย แต่คราวนี้ ใสน่ารักน่ารักตามแบบ
พลิกบทบาทไม่คิดว่าจะเล่นได้ดีขนาด